แฟนละครตกออกตกใจนะเพราะว่าเธอเกิดอุบัติเหตุ
กลางกองถ่ายค่ะทั้งล้มนะแล้วก็หนีกระเบื้องอะ
ไปบาดเธอด้วยค่ะ
หลายคนก็เป็นห่วงนะคะว่าแม่แอฟเป็นยังไงบ้าง
โดยเหตุการณ์ตอนนี้กำลังถ่ายฉากเลิฟซีนอยู่คุณผู้ชม
แต่พอทั้งล้มทั้งโดนกระเบื้องบาด
เจ้าตัวนี่ก็ไม่หยุดนะคะขอโชว์สปีริตเลย

ก่อนจะขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ

จริงวันนั้นก็ยังแบบแซวกันอยู่เลยว่า
ไม่สงสัยหรือว่าใครแช่งแอฟเนี่ย

เหมือนแบบเหมือนจะ love scene อะไรอย่างเงี้ย

ก็ล้มแบบก็หงายไปเลยค่ะ
ก็รู้ว่าเจ็บแล้วก็แบบช้ำอะไรอย่างนี้
ต่อที่สองก็คือหลังจากนั้นก็ลงไปถ่ายต่อค่ะ
แล้วก็ โดนกระเบื้องในสระว่ายน้ำบาดที่หัวเข่า
ล้มถ่ายต่อค่ะกระเบื้องบาดที่หัวเข่าก็ถ่ายต่อค่ะ

มันเล็กค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันลึกค่ะ
ถ้าถ้าไม่เย็บมันก็ไม่มันก็ไม่ติดกัน
หายไวนะคะแม่แอฟค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณแอฟ
ยังบอกถึงเรื่องที่แพทย์นับประพานะมีหนุ่มคุย
โดยแอฟเนี่ยเผยว่าแม้จะเจอกันในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ
ฉันเนี่ยก็รู้เท่าทุกคนนั่นแหละคุณแอฟบอกนะคะ
ส่วนที่หลายคนอยากรู้ว่าเรื่องอินเลิฟจะถึงคิวแอปเมื่อไหร่
เจ้าตัวก็รับว่าเปิดใจค่ะแต่ว่ายังไม่เจอใครสักที
ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานแล้วก็เรื่องลูกนะคะ
เซอร์ไพรส์ค่ะแอฟเป็นโรคแบบ
ไม่ค่อยรู้เรื่องคนอื่น
ก็จะรู้พร้อมคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
ทำงานกับคน in love อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่เป็นไรแอฟมีอาตุ๋ยอยู่เป็นเพื่อน
แอฟมั่นใจว่าอาตุ๋ยจะอยู่เป็นเพื่อนแอฟ

รู้สึกว่ามันเข้ามาเมื่อไหร่แล้วค่อยคิดละกัน
ตอนนี้ก็ยุ่งจะตายทั้งเลี้ยงลูกนะคะ

ผลงานถ่ายแบบคู่กับคุณพี่ต่อคุณต่อธนภพ
ล่าสุดโอ้โหพี่แจ๊คบอกประทับใจมาก